นี้บอกเลยว่าไม่มูอยู่ได้ไง
เพื่อความสบายใจก็เอาสักหน่อยละค่ะ
ว่าอะไรล่าสุดน้องสาวเรา

ขอเดินสายมูละกันเพื่ออะไร

เพราะว่าชีวิตส่วนตัวน่ะก็ดีอยู่แล้วคุณสามีเขาก็ดี

เป็นการทำพิธีของนักร้องนักแสดงสาวน้ำชา

ไหนจะเข้าสู่สายมูแล้วมันก็ต้อง
ไปให้สุดแล้วไม่หยุดที่อะไรเลย
โดยเมื่อวานนี้นะคะมีโอกาสเจอสาวน้ำชาค่ะ

หายากที่จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้นะเจ้าตัวเนี่ยยังมามอบความสุขทางเสียงเพลงด้วยนะคะ
ก็เลยต้องขอถามถึงเรื่องนี้นิดนึงก็ละกันหลายคนเห็นภาพไปลงหน้าทองไงก็เลยสงสัย
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเป็นการไปทำครั้งแรกนะคะจากการแนะนำของรุ่นพี่ที่รู้จัก
โดยเธอเนี่ยตั้งใจไปขอพรเรื่องธุรกิจส่วนตัวค่ะ ขอให้มันปังขอให้มันเปรี้ยงกว่าเดิมนะ
เชื่อไหมคุณผู้ชมพี่พลอยเชอรี่เชื่ออยู่แล้วล่ะ
หลังจากการทำพิธีเพียงแค่สามชั่วโมง เท่านั้น ยังไง เอ
สายเข้ามาไม่หยุดสั่งออเดอร์รัวไปเลยจ้ะ โอ้ปังมาก

ชาก็ทำเหมือนแบรนด์เสื้อผ้าของชาอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่ไปไหว้มาประมาณสามชั่วโมงอะ
อันนี้จริงอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าช็อกเหมือนกัน
ไปเรารู้สึกว่า เราก็ขอแบบลองดู
ปรากฏ work มากสองชั่วโมงผ่านไป

เพื่อนก็ไลน์มาถามเต็มเลยว่าแบบ
อะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วดีอะค่ะ
แต่ว่าเสื้อผ้าคุณน้ำชาเขาโด่งดังอยู่แล้วนะ

แล้วก็งานก็เริ่มกลับมาแล้วด้วยนะ